สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

สภาพอากาศสุดสัปดาห์เมืองไทยค่อนข้างที่จะเป็นใจ
สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับ
ตอนบนนั้นได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นสบาย

แต่ว่าต่างประเทศตอนนี้เขาต้องเจอกับความแปรปวนของสภาพอากาศ
อย่างหนักหน่วงละทีเดียวสร้างความเสียหายทั้งชีวิต

ไปดูใกล้บ้านเรากันก่อนครับที่เวียดนาม
ที่นี่เขาต้องเจอฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่

ตอนนี้ก็มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตออกมาแล้วนะครับ
ขั้นต่ำประมาณยี่สิบสี่คน

ส่วนพื้นที่ที่อยู่ติดกับทะเลมีบ้านเรือหลายร้อยหลังคา
เรือนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยนะครับยังคงต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วม
คิดๆแล้วเนี่ยนะครับรวมมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ตอนนี้ก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากกว่าสองแสนไร่
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเวียดนามเขามักจะเกิดพายุแล้วก็ฝนตกหนัก
ประจำปีทุกปีในช่วงเดือนนี้แหละครับก็คือเดือนธันวาคม
ส่วนที่จีนครับตอนนี้หลายเมืองของประเทศจีนครับเขากำลังหาวิธีลดปริมาณ

รวมไปถึงมีการสั่งปิดโรงงานหลายร้อยแห่งชั่วคราว
ท่ามกลางสภาพอากาศตอนนี้อย่างที่เห็นในภาพแหละครับ
เกิดจากควันไอเสียต่าง

มีการสั่งปิดโรงงานไปแล้วกว่าเจ็ดร้อยแห่ง
การจราจรบนถนนต้องงดชั่วคราว
โรงเรียนหลายร้อยโรงเรียนในหลายเมืองทีเดียว

ต้องสั่งให้โรงงานฐานหินแล้วก็ซีเมน
หยุดทำการชั่วคราวครับ

ตอนนี้ก็ได้เกิดหิมะถล่มนะครับ

ต้องมีการประกาศยกเลิกเที่ยวบินกว่าหนึ่งร้อยเที่ยว

ถือว่าเป็นพายุหิมะลูกแรกของปีนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งพัดถล่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนใต้
บางพื้นที่ตอนนี้มีหิมะหนาถึงประมาณ สาม นิ้วไปจนถึง เจ็ด นิ้วครับ
ส่วนที่มองโกเลียครับตอนนี้กำลังวิกฤตเลยทีเดียว
ฤดูหนาวปีนี้มีแนวโน้มที่จะรุนแรงในมองโกเลีย

มองโกเลียเขาจะเจออากาศหนาวอย่างรุนแรงนะครับ
ทุกๆ สิบ ปี แต่ปีนี้มาแปลกนะครับต้องเจอ
ต้องเจอแบบนี้สองปีติดต่อกัน
โดยอากาศหนาวในมองโกเลียปีที่แล้ว
ทำให้สัตว์ล้มตายไปกว่า หนึ่ง ล้านตัว
ส่งผลกระทบต่อประชากรส่วนใหญ่ในมองโกเลียนะครับ
ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ในที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ
เขาต้องพึ่งพาประสุทธิ์เป็นแหล่งอาหาร

เตรียมส่งเครื่องทำความร้อนเชื้อเพลิง
แล้วก็ยารักษาโรคไปให้ประชาชนในพื้นที่ครับ
เพื่อที่จะรับมือกับสภาพอากาศ
ที่หนาวอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นในปีนี้

นี่คือผลงานภาพถ่ายของนายคาริมปูเชตาตานะครับ

เดินทางไปที่เมืองแอนเซฟรานะครับในแอลจีเรีย

ของทะเลทรายซาฮาร่าที่แห้งแรงครับ

มีหิมะสีขาวปกคลุมเนินทราย
ทำให้เกิดเป็นภาพสีสันแปลกหูแปลกตา

จากการพูดคุยกับชาวบ้านบริเวณดังกล่าว
พวกเขาบอกว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเลย
ตลอด สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา

การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกนั้น
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ
ส่วนที่ไทยของเราหลังจากนี้เป็นต้นไป
ใครที่ไปท่องเที่ยวตามจุดต่างด้วย

หนาวนี้อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายยังไง

รวมไปถึงติดตามการพยากรณากาศด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ